ไปต่ออีกหนึ่งที่ค่ะวัดมะนาวโอ้โหพูดชื่อมาแล้วเปรี้ยวเลย
อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแต่ว่าเขามีพิธีบวงสวง
ไปดูกันค่ะนี่เลยวัดมะนาวนะคะอยู่ที่ตำบลทัพตีเหล็ก
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทางหลวงตาแดง
ท่านเจ้าอาวาสวัดมะนาวร่วมกับชาวบ้านหลายร้อยคน
ประกอบพิธีบวงสวงและอันเชิญย้ายสารขลัวโต
สารไม้เก่าแก่อายุกว่าร้อยห้าสิบปี
ประดิษฐานณศาลไม้เรือนไทยแห่งใหม่แทน
ซึ่งเรียกว่าสารกัน
ส่วนสารเก่าเรียกว่าสารรัก
พอรวมกันแล้วสารเก่าสารใหม่
รวมเป็นสารรัก

แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีพิธีถวายสักการะสมเด็จพระนเรสวนมหาราชด้วยนะ
พร้อมทำการบรรจุพระเครื่องลงในฐานพระประธานในวิหารสมเด็จพระนเรศอีกด้วยนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีก็มีชาวบ้านเขาทำการ จุด จุดจุดจุดธูป เสี่ยงทายแบบนี้ จุด
แล้วก็ปักไว้ที่กระถาง สั่นนิดนึงอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นโดนคนโดนคนเบียดนิดนึง
ก็อย่างที่เห็นนะคะ คือจะบอกว่าที่ให้ดูเพราะว่า
ไอ้เลขทูปเสียงทายเนี่ย
มันดันคล้ายกับเลขท้ายสามตัวของธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน เอาอีกแล้ว ยังคงยังคงบินต่อไปเมื่อไหร่ที่เห็นธนบัตร

คือเขาบอกว่ามันดันอะ
มันจะบังเอิญว่ากันง่ายแบบนี้ก็แล้วกันนะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ

สำหรับพิธีบวงสวงย้ายศาลแบบนี้

ผิดเขาหมดแล้วคุณชนะ

สารหนึ่งชื่ออะไร สารกัน

แบ่งวักผิดเออสลับผิดชีวิตเปลี่ยนเนอะค่ะ